ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ
คนในวงการบันเทิงหลายคนค่ะ
ได้ร่วมกันทำหน้าที่จิตอาสานะคะ
แก่ฟิล์มรัฐภูมิมังกรปภาวินและไฟล์เวลุรี
เดินทางไปที่ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย
เพื่อร่วมกิจกรรมจิตอาสาร่วมทำดีบริจาคโลหิตด้วยหัวใจ
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยหลังจากลงทะเบียนตรวจร่างกายและตรวจเลือดตามขั้นตอนแล้ว
ทั้งสามคนได้ร่วมกันบริจักษ์โลหิตด้วยสีหน้าที่อิ่มเอม
ก่อนที่จะออกมาเปิดเผยความรู้สึกนะคะ
บอกว่าภูมิใจและดีใจมากที่ได้มีโอกาสบริจาคโลหิตครั้งนี้
เพราะนอกจากจะเป็นการทำความดีเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว
ยังได้ช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นๆอีกด้วยค่ะ จริงบริจาคบ่อยอยู่แล้วครับ ก็รู้สึกดีทุกครั้งที่มาบริจาคครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจเนอะก็ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เปิดให้คนทุกๆคนลูกของพ่อทุกคนมาบริจาคโลหิตนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องคนในชาติเดียวกันตั้งแต่วันนี้วันที่สิบสองนะครับเป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับก็ยังไงก็เชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับมาบริจาคโลหิตกันเยอะๆ ก็มากันเยอะๆนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนะครับ
เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ได้บุญด้วยเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าเลือดเราสามารถช่วยคนได้อีกมากมายเลยค่ะ สามนักร้องนักแสดงนะคะก็ได้เชิญชวนประชาชนคนไทยให้มาบริจาคโลหิตที่สภากาชาดไทย
เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ป่วย ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งการทำบุญและการให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ